มาดูเหตุการณ์ที่ปฐุมธานีค่ะคุณผู้ชม
แค้นข้ามปีเจอกันทั้งที
เอาสักป้าบหนึ่งเป็นคลิปนี้ค่ะ

ลูกชายของคนเจ็บเนี่ยเขาถ่ายไว้ได้นะคะ

ถือลักษณะเป็นเหล็กยาวค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นคลิปนี้มันมีอีกคลิปหนึ่งนะคุณผู้ชม

เดี๋ยวจะเห็นนะคะว่าชายเสื้อเขียวเนี่ย

ใช้ไอ้เหล็กที่อยู่ในมือค่ะ
ฟาดไปที่คนเจ็บหนึ่งครั้ง
คนเจ็บเขากำลังนั่งอยู่ที่หน้าร้านขายทุเรียน
ทุเรียนไปกะว่าจะเอาทุเรียนไปแกะที่บ้าน
ไปกินที่บ้านให้อร่อยอิ่มหมีพีมัน

จะเห็นนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ
นี่คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดมาแล้วนะคะ

เห็นไหมลูกศรสีเหลืองค่ะคนเจ็บนั่งอยู่
แล้วเดี๋ยวนะคนก่อเหตุเสื้อเขียว

เข้าทัดดอกไม้ไหมน่ะ
เกือบเลยนะ ทีนึงค่ะ ทีนึงค่ะคุณผู้ชมนะคะ

ชื่อว่าคุณเฉลิมชัยคล้ายประดิษฐ์อายุ สี่สิบห้า ปี
เปิดเสื้อให้เราดูค่ะให้ดูอะไร
ดูรอยแผลแล้วก็บอกว่าตอนนี้ปวดไหลระบมนะคะ
ส่วนเสื้อสีเขียวที่เป็นคนก่อเหตุ
ชื่อว่านายตีเป็นอดีตเพื่อนบ้าน

เมื่อสองปีก่อนแต่ปรากฏว่านายตีเนี่ยคือ
ทนแรงกดดันไม่ไหวย้ายออกจากที่บ้านไปนะคะ
วันเกิดเหตุก็คือวันที่สามสิบพฤษภาคม
คุณเฉลิมชัยเล่าบอกว่าตัวเขาเอง

ก็คุยกับเจ้าของร้านแล้วก็นั่งรอค่ะ
แต่ปรากฏว่านายตีมาจากไหนไม่ทราบค่ะ
เอาเหล็กที่ถือมาในมือไปฟาดดังป้าบเลยนะคะ
คุณเฉลิมชัยตกใจหันไปเห็น
คนก่อเหตุในตีทำไมมาโผล่ที่นี่ได้

ว่าไอ้การกระทำแบบนี้นายตีชำระแค้นเก่าค่ะ
พูดอะไรพูดกับฟาดก่อนเลยนะ แล้วพอพูดพอทำไปแล้ว ล้างล้างแค้นคดี พอพูดบอกว่า ล้างแค้นคดีเก่า แต่ผมถามหน่อย ถ้าเกิด ตีตรงนี้จริง ตีผมโดนตรงนี้จริงครั้งเดียวจริง แต่ถามว่าถ้าเกิดเขาตีผมขึ้นมานี่หรืออย่างเงี้ย ถ้าเกิดผมพิการขึ้นมา ถ้าโดนนี่

ที่ดิฉันย้ำให้คุณผู้ชมดูที่กล้องวงจรปิด

ที่เอาเหล็กไปฟาดนายเฉลิมชัย

ถามว่าทำไมต้องย้ำให้ดูเพราะมันมีผลต่อการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
เดี๋ยวขยายความต่อค่ะเรื่องของข้อกล่าวหานะคะ
เอามูลเหตุก่อนย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพัน
เฉลิมชัยเล่าบอกว่ามันมีเรื่องบาดหมางมาตั้งแต่ตอนนั้น

เฉลิมชัยกับตีเนี่ยเขามีบ้านอยู่ตรงข้ามกัน
แล้ว หมาของนายตีเนี่ยปรากฏว่าตาย
ตายแล้วนายตีเนี่ยเอาซากหมาเนี่ยมาทิ้งไว้ที่ ถังขยะหน้าบ้านของนายเฉลิมชัย
เลิมชัยก็เลยลากเอาซากหมากลับไปไว้ที่บ้านของนายตี
จนกระทั่งทะเลาะกันค่ะมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ
จากนั้นไม่นานนายตีก็ขี้เกียจอยู่แล้วทะเลาะกับเพื่อนบ้านแบบนี้
ขายบ้านแล้วก็ย้ายออกจากบ้านนั้นหลังนั้นไปนะฮะส่วนเพื่อนบ้านบอกว่าสมัยที่นายตียังอยู่เนี่ยเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านนะ
ไม่ใช่ตัวนายเฉลิมชัยนะเราไปถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าตอนที่ในตียังอยู่แถวนั้นเนี่ย
ปวดหัวมากเพราะนายตีเนี่ยจะไม่ชอบให้ใครไปวุ่นวายหน้าบ้าน
แล้วนายตีเลี้ยงหมาไว้ด้วยเลี้ยงหมาเสร็จแล้วไงอะ
ชอบปล่อยให้หมาเนี่ยออกมาขี้หน้าบ้านของคนอื่นแล้วก็ไม่รับผิดชอบ
บ่นก็จะถูกนายตีเนี่ยด่าทอกลับแล้วจะอ้างตลอดว่านี่คือหมาจรจัด
เขาไม่ใช่เจ้าของหมานะคะ
เอาล่ะเพื่อนบ้านบอกแบบนี้คนเจ็บบอกแบบนี้นายตีว่าไง
เราก็ไปเจอนายตีด้วยค่ะนายตี บอกว่าคับแค้นใจ
ปมเหตุมาจากสองเรื่องตอนที่เล่าให้เราฟัง
คุณผู้ชมเราเบลอหน้าแบบนี้ท่านอาจจะไม่เห็นนะคะ
น้ำตาคลอเบ้าจ้ะคือครับแค้นใจมาก
เรื่องแรกเนี่ยนายตีบอกว่าหนึ่งครับแค้นใจเพราะผมถูกปรับปรำ
ปลักปลำเรื่องอะไรเรื่องหมา
หมาเนี่ยผมก็บอกแล้วบอกชาวบ้านเพื่อนบ้านตลอดรวมถึงคนเจ็บด้วย
บอกว่าไอ้หมาที่ผมเลี้ยงเนี่ยมันเป็นหมาที่หลงมาเป็นหมาจรจัด
แล้วผมเองกับภรรยาให้ข้าวให้น้ำกินตอนกลางคืนก็ให้มันมานอนในบ้าน
กว่าจะเปิดประตูบ้านให้มันออกไปก็สิบโมงเช้า
แต่ไอ้ขี้หมาที่ไปอยู่หน้าบ้านคนอื่นเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ตีห้าหกโมงเช้า
นั่นแปลว่าอะไรขี้หมามาก่อนก่อนที่จะปล่อยตัวหมาออกไปใช่ไหม
นี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองที่ผมแค้นฝังหุ่นแค้นฝังใจแค้นข้ามปีก็เพราะ
กลุ่มนายเฉลิมชัยคนเจ็บเนี่ยตอนเมื่อก่อนตอนที่อยู่บ้านตรงข้ามกัน
เฉลิมชัยกับเพื่อนบ้านตั้งวงกินเหล้า
แล้วจะมาทำร้ายร่างกายภรรยาของผมไงผมก็เลยโกรธค่ะ
มีครั้งหนึ่งเขาคืนนั้นเขาดื่มสุรากัน
แล้วเขาก็ออกมาหาเรื่องผมก็มีปากเสียงครั้งที่สอง
แล้วเขาก็จะเฟี่ยงขวดเบียร์ขวดลิโพ
ก้อนอิดบล็อกใส่ภรรยาผมหน้าบ้านเพราะภรรยาผมออกไปยินเสียงเขา
จะตีเขาทำไม ไม่ ถ้าเขาไม่มาทำอะไรกับผมก่อน
หลุมแก้วเนี่ยเขาแจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับ นายตีนะคือ

แต่ปรากฏว่าฝั่งคนเจ็บไม่พอใจค่ะ
จะให้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคือพยายามฆ่า
ทีนี้องค์ประกอบของข้อหาพยายามฆ่ามันไม่ใช่ว่าฟาดครั้งเดียว
แล้วตรงจุดที่ฟาดเนี่ยไม่ใช่จุดตายนะฮะ
ตำรวจบอกว่าไอ้พฤติกรรมลักษณะแบบนี้มันชัดเจนเลยไม่ใช่

ทัดดอกไม้อย่างที่พี่เบิร์ตบอกเนี่ย

อันนั้นได้ ค่ะ อ๋อเหรอ แล้วยังมีอารมณ์กินทุเรียนไหมล่ะพี่เฉลิม
เฉลิมชัยใช่ไหม ใช่ค่ะพี่เฉลิมชัย